ส
พักนึงได้ยินเสียงผู้หญิงร้องพี่ก็เปิดผ้าม่านขึ้น
แต่ภาพที่เราเห็นตอนนั้นนะคะผู้ชายสามคน ตัวใหญ่มาก
จูงกระเบนสีน้ำตาล ยืนอยู่ข้างเตียงของคุณยายคนนี้ค่ะ
ถ้าวันนี้ลูกถึงวาระแล้วลูกก็พร้อมจะไป
ก็คือเราพูดอย่างนี้ไป สามคนนี้เดินทะลุออกประตูไปเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถา
นีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีครับ
และในค่ำคืนวันนี้คุณผู้ชมครับเรายังคงต่อเนื่องกับเรื่องของพี่ปลา
หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรื่องจ๊ะเอ๋ อีกหนึ่งเรื่องวันนี้ที่พี่ปลาจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
เห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่พลิกผันครับ
จากตอนนั้นเนี่ยตัวของพี่ปลาเป็นเจ้าหน้าที่ครั้งนี้เป็นผู้ที่เข้าไปใช้บริการ
และที่สำคัญคือเรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนี้เองฮะ
ตอนนี้พี่ปลานั่งอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยครับพี่ปลาครับสวัสดีครั้ง ครับ สวัสดี ค่ะ แจ็ค

โอ้โหจ๊ะเอ
ผมแทบจะร่วงตกเก้าอี้เออไม่คิดว่าเขาจะมาอย่างนั้นจริง ค่ะ
ครั้งนี้พี่ปลามาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่อง เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเหมือนกัน

คืนเดียวผมก็ตายแล้วนะพี่นะ

ก็ขอเท้าความไปนิดนึงนะคะก็คือส่วนตัวพี่เนี่ยได้ลาออกจาก
งานโรงพยาบาลมาประมาณสักสิบเดือนได้แล้ว

กิจกรรมของลูกชายหรือของแฟนเขาเยอะ

มีประกันสังคมที่ต่อเนื่องมาจาก

ก่อนหน้าโควิดเนี่ยด้วยงานเราก็เยอะ แล้วอยู่ๆก็พอเจอโควิดเข้าไป
ทางครอบครัวเนี่ยตกงานกันหมดด้วยเพราะว่าเราเครียดด้วย
แล้วกดดันหลายเรื่องด้วยด้วยโรคที่เราเหมือนกับมันเป็นอยู่แล้ว
แต่มันไม่แค่ไม่แสดงอาการนะคะคุณแจ๊คคราวนี้ ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลสามวันเนี่ย
วันแรกเรามีอาการรู้สึกปวดท้อง ค่ะก็มีอาการรู้สึกปวดท้อง
คิดว่าเราเป็นแค่โรคกระเพาะหรือเป็นเกิร์สธรรมดาอย่างนี้ค่ะ
ก็ไปหาหมอที่คลินิกคุณหมอก็บอกว่าเราก็เป็นโรคกระเพาะ
ก็จ่ายยามา อาการก็ยังไม่ดีขึ้นคือทานยาก็ยังปวดมากขึ้น
ก็ได้กลับไป หาหมออีกคลินิกหนึ่งคุณหมอที่คลินิกก็ได้ฉีดยาลดกรดให้ค่ะ
ก็ฉีดยาไปก็มันก็ยังไม่ดีขึ้นก็ยังปวดแต่ก็ยังทนทนมาว่าเออน่าจะเป็นแค่โรคกระเพาะแหละ
คราวนี้พอคืนที่สองของการปวดนะคะเริ่มปวดมากขึ้น
ก็บอกแฟนว่าเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเราเริ่มปวดมากขึ้นนะ
แต่การปวดของเราเราจับประเด็นได้ว่าเหมือนจะปวดเป็นทางด้านลิ้นปี่ด้านขวา
แฟนก็บอกว่าไปผ่าเคอร์ฟิลล์ไปนี่แหละไปห้องฉุกเฉินกันคืนนี้เลย
คงมีปัญหาหรอกเพราะเราปวดมาก คราวนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน
ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็อันตราซาวอะไรไป
ก็บอกว่าเราเจอนิ้วในถุงน้ำดีค่ะก็ได้ฉีดยาแค่แก้ปวดให้
แล้วก็อาการก็ดีขึ้นได้ยาแล้วกลับมามาพัก
คุณหมอก็ยังไม่แนะนำอะไรนะคะตอนนั้นก็คือคิดว่าฉีดยาไปทานยาก็คงจะดีขึ้น
คราวนี้พอหลังจากได้ได้ฉีดยาทานยามันก็เริ่มดีขึ้นในตอนกลางวัน
พอตอนกลางคืนก็เป็นอีกคืนที่สามก็คือปวดหนักมากเลยค่ะ
ตอนนั้นคือปวดแบบไม่ไหวแล้ว
แฟนก็บอกว่าไปไปโรงพยาบาลเดิมไปไปตรงนี้แหละค่ะ
พอไปถึงห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเนี้ย
เล่าก่อนว่าเขาจะไม่ให้ญาติเนี่ยเข้าไปเลยในห้องฉุกเฉินเนี่ย

ญาติต้องรอข้างนอกเราก็เข้าไป
พอเข้าไปเสร็จระหว่างที่นอนอยู่เนี่ย
ณตอนนั้นห้องฉุกเฉินเนี่ยมีคนไข้แค่สองเคส
ก็คือตัวเราแล้วก็มีคนไข้ผู้หญิงเคสหนึ่ง
เป็นอุบัติเหตุมาน่าจะตรงนี้ค่ะอุบัติเหตุ
แต่คนไข้ยังรู้สึกตัวช่วยตัวเองได้อยู่
คุณหมอก็เข้ามาดูบอกว่ามีอาการเป็นยังไง
ก็ซักประวัติทั่วไปเราก็เล่าว่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเราปวดอย่างนั้นอย่างนี้
คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะฉีดยาแก้ปวดอ่อนไปให้ก่อนนะ
แล้วก็จะดูอาการซึ่งเราไปตอนนั้นตอนสี่ทุ่มค่ะ
คุณหมอก็ฉีดยาเสร็จก็ทิ้งให้เรานอนสักพักนึง
เสียงประกาศโค้ดก็คือจะเป็นโค้ดประจำโรงพยาบาลว่า
ฟื้นคืนชีพผู้ป่วยเคสหนึ่งให้เตรียมสแตนบาย ครับ
เราในฐานะที่เคยทำงานด้านนี้เราก็พอรู้ว่า
แต่เราไม่คิดว่าเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลเก่าเราไหม
เพราะโรงพยาบาลเก่าเนี่ยจะเป็นห้องส่วนตัวที่จะไปปั๊มกัน
คราวนี้พยาบาลก็เข็นคนไข้เข้ามา

คนไข้ที่เข้ามาใหม่ตัวเราแล้วก็เคสที่ว่านอนก่อนแล้ว
แล้วก็มีอีกเตียงหนึ่งเพิ่งเข้ามาพร้อมกับเตียงนี้ค่ะ
คราวนี้ก็จะมีเตียงของเนี่ยเขาปั๊มหัวใจกันอยู่
ระหว่างที่เรากำลังเจ็บยังไม่คลายแต่แต่ก็ยังพอทนได้
ก็คือเข้าใจหน้าที่ของการพยาบาลว่า
อันดับแรกเขาจะต้องดูแลตรงนั้นก่อน

เราจะเรียกหมอว่าเราเริ่มเจ็บมากขึ้นก็ไม่ได้

พอระหว่างที่กำลังถ่ายรูปถ่ายอะไรกันอยู่
ทำเอกสารต่างคือจะย้ายศพไม่ได้แน่นอน

คุมคือจะ เห็นหน้าค่ะเขาเขาจะไม่ไม่ให้คุมผ้า เห็นหน้าเลย เมื่อไหร่
ที่เราเอียง ก็จะเห็นเขาจะนอนอยู่ปกติอย่างนี้ค่ะเป็นผู้ชาย
แล้วทีนี้คุณหมอก็เดินเข้ามาซ้ำบอกว่าคนไข้คะดีขึ้นไหม
ก็บอกว่าเจ็บเบาลงนิดนึงค่ะคุณหมอแต่ว่าก็ยังไม่ดีขึ้น
งั้นเดี๋ยวหมอจะฉีดยาตัวที่สองให้นะคะแต่ว่าครั้งนี้ ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักนึง
เพราะต้องดูอาการกันไปเรื่อยแต่หมอแนะนำให้คนไข้ก็คือแนะนำพี่เนี่ย
จะต้องไปโรงพยาบาลต้นสังกัดแต่ยังไงก็คือคืนนี้ดูกันไปก่อน
ศพก็นอนอยู่ข้างเราแล้วก็ตัวเราแล้วก็คนไข้เคสนี้ก็โวยวายด้วยอาการเจ็บของเขานั่นแหละ
อุบัติเหตุแต่อีกเคสหนึ่งก็คือนอนนิ่งระหว่างที่พี่กำลังนอนอยู่
ก็คือเราตะแคงไม่ได้เพราะว่าเราก็เจ็บเราก็นอนหาอย่างเดียว
เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องฉุกเฉินนะคะเดินเข้ามาแล้วก็เอ๊ะ ปกติห้องฉุกเฉินเขาไม่ให้ญาติเข้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ด้วยนะ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ค่ะคือแต่งชุดธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
เราเข้าไม่ได้ไงคือแฟนเรายังเข้าไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่มีอะไรหรอก
ผู้ชายคนนั้นก็เดินวนอยู่อย่างนั้นค่ะเดินวนเดินวนแล้วก็แกหาอะไรทำไมพยาบาลหรืออะไรไม่ไม่ไล่เขาออกไป
สักพักลุงคนนี้ค่ะเดินไปที่เตียงริมสุด
เตียงนู้นค่ะเตียงริมสุดผู้ชายคนที่นอนสลบอยู่
สะดุดใจตรงที่ว่ากางเกงตัวนั้นนะคะมันเหมือนกางเกงคนที่นอนอยู่ข้างเรา
คือใช่เลยทั้งเสื้อทั้งกางเกงคือใช่เลย แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะว่าเป็นคนเดียวกันกับที่นอนอยู่ข้างเรา ครับ ครับ
หันไปทางนี้ก็คือเขายืนเฝ้าเพื่อนเขาอยู่
ตัวเขาเสียแต่เพื่อนอะรอดแต่ตัวเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขา
แต่หันหลังให้เรานะคะเขาก็เดินวนกลับมาอีกแล้วก็มองหน้าเขาชัดว่าอย่าอุปทานใช่หน้าคนเดียว
กันเลยค่ะกับคนที่นอนข้างเรา เขาไม่พูดอะไรสักคำ เขาไม่พูดค่ะตอนนั้น พี่ก็เลยดึงผ้าห่มขึ้นมาแล้วก็ปิด
คือปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตาก็ยังอยากจะมองอยู่
เป็นความเชื่อไหมคะคุณแจ็คที่บอกว่าถ้าผ้าปิดขาปิดอะไรแล้วเรา
ผีจะไม่หลอกแล้ว เราเป็นความเชื่อที่เออมันอุ่นใจ ใช่ค่ะ
เอาผ้าปิดขาไว้ก่อนปิดหน้าไว้ก่อนแต่ตาก็ยังมอง
หมอก็ไม่เชิญเขาออกคราวนี้พอเข็มที่สามคุณหมอจะมาฉีดยาให้
เวลาผ่านไปตอนนั้นเกือบประมาณตีสามกว่าแล้วค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าคนไข้แพ้ยาหลายตัวมาก คือดูอาการนะคะ คือดูอาการ Observe คืออะไรฮะ
คือหมายถึงว่าเราเป็นคนที่แพ้ยาเยอะมาก
แล้วยาตัวที่ปล่อยไปตัวนี้คนไข้ยังไม่เคยมีประวัติว่าได้

เดี๋ยวหมอจะให้เจ้าหน้าที่ให้คนไข้ไปนอนห้องดูอาการนะคะ

เราก็อย่างน้อยก็โล่งใจแล้วแหละเดี๋ยวตัวเราเนี่ย
จะได้ไปนอนห้องอื่นไม่ใช่ตรงนี้แล้ว
ตอนที่หมอเข้ามาลุงอยู่ไหน
ลุงยังยืนเกาะอยู่ค่ะ หมอไม่ เห็นค่ะยังไม่มีใครเห็น แล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องเข็นเราไปเข้าไปในห้องห้องอีกห้องนึงเราคงโล่งนั่นแหละเราไม่ต้องเห็นอย่างเงี้ย เขาก็เข็นเราเข้าไปก็ระหว่างที่นอนดูอาการอยู่ ห้อง แต่หมอไม่เห็นอย่าง งี้เหรอ
คือไม่อยู่ที่จุดเดิมแล้วลุงแกคงหาค่ะแกก็เดินวนหาหาคงจะหาเพื่อนแล้วมาถึงมาชะโงกห้องเราคือเหมือนจะมามองว่าเพื่อนเขาอะได้ย้ายเข้ามาในห้องนี้ไหมอะไรเงี้ยก็ชะโงกหน้ามา แล้วก็ตกใจบอกว่าลุงเพื่อนลุงอะโน่นไปเอ็กซเรย์อยู่ลุงไปหาเหอะ ไม่มีในนี้หรอก แล้วแกก็พยักหน้า เออ เออ แล้วแกก็เดินไปเลยนะคะคุณแจ็ค
เหมือนแกพยายามแกห่วงเพื่อน ใช่ค่ะพี่ก็เลยรีบบอกพยาบาลว่า พี่โอเคแล้วพี่อยากกลับบ้านแล้ว หลังหลังจากคืนนั้นพี่กลับบ้าน
กลับเถอะครับ ค่ะกลับบ้านแล้วคราวนี้พอกลับไปถึงบ้านคิดว่าตัวเองคงจะดีขึ้นอะไรแล้วแหละแต่ด้วยด้วยโรคโรคคือไม่ได้รักษาที่มันถูกวิธีเท่าไหร่
คืนที่สี่วันที่สี่ก็บอกเจ็บมากกลางวันแฟนก็เลยบอกว่าไปเถอะไปโรงพยาบาลต้นสังกัดคืออย่างน้อยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ต้องมาแค่ฉีดยาไปวันๆแล้วแหละ
คราวนี้ก็เลยได้มีโอกาสไปโรงพยาบาลที่ต้นสังกัด เขาพอไปถึงก็ไปห้องฉุกเฉินเหมือนเดิมค่ะ ครับ ครับ
ระหว่างที่รอห้องฉุกเฉินเนี่ย ก็คือไปตั้งแต่บ่ายใช่ไหมคะกว่าจะทำเรื่องอะไรเสร็จได้กว่าจะได้แอดมิดดูอาการก็เกือบทุ่มที่ย้ายขึ้นไปวอร์ด
ห้องแรกที่พี่ไปนอนเนี่ยเป็นห้องสิบเอ็ดเตียงหนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะก็คือได้นอนเตียงนั้น
วันแรกที่นอนเนี่ยไม่มีอะไรค่ะก็คือคือแค่มีอาการปวดฉีดยาธรรมดาแค่อาการของเราแต่เรื่องลี้ลับเราไม่เห็น
คราวนี้มีเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าคนไข้คะพอดีเตียงนี้ห้องนี้ จะมีคนไข้มาให้เคโม
ซึ่งเราเนี่ยจะต้องย้ายไปอยู่ชั้นสามนะคะเราก็โอเคไม่เป็นไรชั้นไหนก็ได้
พอคืนที่แปดก็ได้ย้ายไปอยู่ชั้นสามห้องสามสิบสามค่ะห้องที่ไปไปนอนเนี่ยห้องสามสิบสาม
แต่พอเราเดินเราเข้าไปเนี่ยมันจะมีคนไข้ที่นอนอยู่แล้วเตียงหนึ่ง
เขาว่าห้องจะเป็นห้องของประกันสังคมค่ะจะเป็นห้องสองเตียงต่อห้อง
ก็จะมีคนไข้ที่นอนอยู่ก่อนหน้าเราอยู่แล้วเป็นป้าน่าจะอายุสัก เจ็ดแปดสิบแล้วค่ะได้ได้ด้วยประเมินด้วยสายตานะคะ
คนไข้ยังพูดคุยรู้เรื่องแต่ว่าแกก็อาการค่อนข้างจะหนักแล้วแหละ
เข้าไปคืนแรกยายแกก็พูดขึ้นว่าหนูหนูชอบดูทีวีไหม
ด้วยความที่เราก็เพลียของอาการของโรคเราเนี่ยแล้วพี่เป็นคนที่ถ้านอนเปิดไฟพี่นอนไม่หลับ
แล้วก็ไม่ชอบดูทีวีคือจะชอบดูมือถือหรือฟังรายการต่างอะไรมิ้งมากกว่า
แต่เราก็พยายามขัดยายแกยายก็บอกว่ายายชอบดูทีวีนะและยายเป็นคนที่กลัวผีมาก
ยายขอนอนเปิดไฟนะโอเคค่ะยายไม่เป็นไรเอาตามสบายเลย
ระหว่างที่เขาดูทีวีอยู่พี่ก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกแต่ด้วยความที่เราเพลียร่างกายเราอยู่แล้วก็สลึมสลืออย่างเงี้ยค่ะ
เช้าไปอีกวันหนึ่งเรารู้สึกเราก็ง่วงไม่ค่อยได้พักอาศัยนอนกลางวันเอา
อยู่คนไข้เคสที่ข้างเตียงเนี่ยค่ะกดออดเรียกเจ้าหน้าที่ว่ายายหายใจไม่ออก
เจ้าที่ก็วิ่งมาตามหมอหมอก็ลงความเห็นว่าเคสนี้น่าจะไม่เกินสามวัน
เพราะว่าเริ่มเริ่มแบบสุดแล้วสุดแล้วทีนี้ก็ได้ได้ถามญาติว่าจะให้ใช้เครื่องช่วยหายใจไหม
ญาติหรือเป็นความประสงค์ของคนไข้บอกว่าไม่ต้องการเครื่องช่วยหายใจคืออยากให้คนไข้เนี่ยไปอย่างสงบที่สุด
ด้วยอาชีพของเราที่เคยทำงานแบบนี้เราตีให้ว่าไม่เกินสองวัน
เราก็เริ่มตกแต่ก็ยังไม่อยากคิดมากเพราะว่าส่วนตัวกลัวไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้น
คราวนี้ระหว่างที่นอนห้องนี้พอคืนที่สอง
คืนที่สองคนไข้ไม่เริ่มไม่รู้สึกตัวเริ่มไม่ไม่อะไรแล้วอะไรทั้งสิ้นแล้วค่ะ
พี่จะนอนเตียงข้างในใช่ไหมคะคนไข้เคสนี้จะนอนเตียงข้างนอก
คราวนี้ด้วยความที่ว่าคืนหลังมาเนี่ยคนไข้ไม่รู้สึกตัวพยาบาลก็จะปิดไฟให้
แต่ว่าพยาบาลก็จะเข้าบ่อยก็จะมาเข้าวัดความดันทุกครึ่งชั่วโมง
อืมพี่ก็ตึงผ้าม่านมาปิดครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็คือยังเห็นยังเห็นคนไข้อยู่ระหว่างเตียงอย่างนี้
แต่ทุกครั้งที่พี่เดินเข้าห้องน้ำเนี่ย พอเปิดผ้าม่านก็คือ
น้ำเกลือพี่อยู่ฝั่งเขาพอเราจับผ้าม่านก็จะมีแบบบางที
เจอเขาอะนอนลืมตาอยู่อย่างงี้บ้างอืม
เขายังไม่เสียนะคะจะหายใจแต่เราก็ตกใจอะมันก็ต้องมีตก
ก็ผ่านไปคืนนั้นแล้วก็ลุ้นทุกนาทีก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าพี่ขอย้ายห้องได้ไหม อืม

คราวนี้เขาบอกว่าห้องเต็มมากเลยพี่ยังไงก็ย้ายไม่ได้

แต่ก็บอกแฟนแล้วว่าเราไม่ไหวแล้วนะเราเราแย่มากเลยตอนนี้คือจิตตก

พยาบาลก็ปิดไฟให้ก็ผ้าม่านปิดครึ่งหนึ่ง
พี่ก็เริ่มแบบง่วงนอนเหมือนจะเพลีย
สักพักนึงได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
คือผู้หญิงร้องร้องไห้แบบกระซิกกระซิกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เอ๊ะพยาบาลเข้ามาร้องในห้องเหรอ

แต่ด้วยความที่เป็นพี่เนี่ยพี่ชอบพิสูจน์
คือก่อนตัดสินใจว่านั่นคนหรือสิ่งลี้ลับ

คือเสียงร้องจะเป็นเสียงตรงหัวเตียงคนไข้ใช่ไหมคะ

ให้แน่ชัดว่าเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นคนไข้ร้อง

ใช้เชือกอะมัดผู้หญิงคนนี้ครับ
ยืนอยู่ข้างเตียงของคุณยายคนนี้ค่ะ

จะบอกด้วยทางที่ในทางงมงายว่า

เหมือนกับแบบว่าเขายืนมองยายคนนี้อยู่นะ

คือผู้ชายลักษณะแบบเหมือนคนโบราณหน่อยค่ะ

อย่างที่คำล่ำลืออะไรไม่ใช่นะเป็นสีน้ำตาลเก่าเลยค่ะ
พอเราเราพูดอย่างนั้นเสร็จก็เลยนึกถึงพระคุณพ่อแม่อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พูดมาคำนึงว่าถ้าวันนี้ลูกถึงวาระแล้วลูกก็พร้อมจะไป
ก็คือเราพูดอย่างนี้ไปสามคนนี้เดินทะลุออกประตูไปเลยค่ะ
เพราะว่าผ้าม่านมันปิดแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมคะเรายังเห็นประตูอยู่
สามคนนี้ก็เดินทะลุประตูออกไปเราก็ใจเสียมากเลยก็เลยไม่มีอะไรหรอก
เขายังไม่กล้าหลับพอรุ่งเช้ามาเราก็บอกพยาบาลอีกว่า
พี่ขอย้ายนะพี่ไม่ไหวแล้วพยาบาลก็เริ่มเห็นใจเราแล้วแหละว่า
เดี๋ยวมีห้องว่างเดี๋ยวหนูจะย้ายไปซึ่งย้ายไปอยู่ห้องสามสิบเอ็ด
จากสามสิบสาม จากหนึ่งหนึ่งมาสามสามจากสามสามมาสามหนึ่ง
ใช่ค่ะไปอยู่ห้องที่สามสิบเอ็ดก็คือห้องที่มันไม่ได้ไกลกันมาก
แต่ก็ยังไปอยู่ห้องพอย้ายไปแล้วก็ยังโล่งใจหน่อยว่า
เราไม่ต้องเห็นอะไรแบบนี้แต่แต่ตอนนั้นคือคุณยายยังไม่เสียนะคะ
ไปอยู่ห้องสามสิบเอ็ดพอย้ายไปอยู่ห้องสามสิบเอ็ดเนี่ย
เป็นสองเตียงเหมือนเดิมแต่อีกเตียงนึงยังว่างอยู่
เท่ากับพี่ไปนอนคนเดียวโอเคพยาบาลก็เลยถามว่า
พี่กลัวไหมนอนคนเดียวบอกว่าพี่ไม่กลัวหรอก
คือเราอะไม่กลัวอะไรประมาณนี้อยู่แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวคืนนี้
เราคงจะหลับได้แล้วแหละคือคงจะได้พักแต่ด้วยด้วยว่าที่ว่าเราอาจจะนอน
เหมือนร่างกายเราสั่งว่าเราไม่ได้นอนตั้งแต่กลางคืนมาหลายคืนอย่างนี้
ร่างกายเราต้องสั่งว่ายังไม่หลับคราวนี้พยาบาลก็จะไม่กวนเรามาก
เนื่องจากว่าเราเป็นคนไข้ที่ถึงจะหนักก็จริงแต่ไม่ได้ว่าจะต้องเข้ามาดูบ่อย
จะต้องแค่เข้ามารูทีนอย่างเงี้ยค่ะระหว่างคืนนั้นจะไม่ยังไม่หลับเนี่ยค่ะ
ประมาณสักช่วงเวลาดูนาฬิกามาตีสี่ เห็นผู้ชายสามคนเหมือนเดิมเลยค่ะรอบนี้
ใบเนี้ยโลกนี้เราเราไม่สามารถสร้างบุญกุศลให้กับใครได้แล้ว
เราถึงวาระแล้วก็ยินดีที่จะมาเอาเราไปได้เลย
ก็คือมารับเราไปเถอะเราไม่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คราวนี้ผู้ชายสามคนนี้ เขาพูดอะค่ะแต่เราฟังไม่ได้ว่าเขาพูด
ภาษาอะไรคือฟังจับไม่ได้เป็นศัพท์อะค่ะคุณแจ๊ค เขาก็เดินออกไป
เดินออกจากห้องไปเหมือนเดิมค่ะทะลุประตูออกไปเอ่อ
ประมาณสักหกโมงกว่าพยาบาลก็เดินเข้ามาหาเราบอกพี่
ยายคนนั้นอะแกเสียแล้วนะอืมแกเสียตอนตีห้าเมื่อกี้เนี่ยครับ
เราก็โอเคยายไปสู่สุขติเถอะยายไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
เหลือแต่พวกเราจะต้องอยู่กันต่อไป
ถือว่าไม่มีอะไรกันแล้วนะอย่างนี้ค่ะ
หลังจากวันนั้นเราก็คือมีคนไข้เข้ามานอนด้วยข้างเรา
ถัดมาอีกคืนนึงอยู่ความดันเราต่ำลงค่ะ

พยาบาลก็ถามว่าพี่พี่เป็นอะไรไหมรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนนี้
แล้วก็บอกว่ารู้สึกพี่ง่วงนอนนิดหน่อยแต่ไม่ได้เป็นอะไรมาก
เขาก็บอกทำไมพี่ความดันต่ำลงหน่อยนะ
ท่านท่านเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวหนูจะเข้ามาวัดใหม่
เราก็โอเคค่ะผ่านไปประมาณสักเกือบชั่วโมงได้

คราวนี้มันเหมือนกับอยู่แล้ววูบไปเลย
คือคือในความรู้สึกของเรานะคะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่พยาบาลจะเล่าแล้ว
ก็คือเราวูบไปเลยเราวูบไปพยาบาลก็บอกว่า

คือหล่นแล้วก็มีการช่วยเบื้องต้นในการปั๊มหัวใจเราเนี่ย
แล้วเราก็ฟื้นคือกะว่าถ้าจะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจหรืออะไรอย่างนี้

แต่เราฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วอยู่กลับมาเป็นความดันปกติ
พอคืนนั้นเสร็จเราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้

แต่ด้วยจิตสุดท้ายที่เราเราคิดไว้อะค่ะ
คืนสิบสาม คืนสิบสามของการนอนโรงพยาบาล

เพราะว่าเราเหมือนกับเราตัวเราเริ่มเบาขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยได้พูดขึ้นมาคำนึงว่าเราไม่ตายแล้วนะ
ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นณเวลานี้

วันนี้เราจะขอพูดว่าเราจะไม่ตาย
คือเราจะมีชีวิตกลับไปอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ค่ะ
เราจะขอตั้งปฏิญาณกับตัวเองว่า
เราจะเอานำเรื่องเล่าของคนที่เราเห็นสามคนนี้
ให้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังว่า
บาปบุญมีจริงสิ่งลี้ลับหลังความตายมีจริง
ถึงคนอื่นจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
แต่เราจะเป็นสะพานบุญให้กับคนทุกคน

ถ้าเราได้กลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
เราจะมีรายได้อะไรก็แล้วแต่จากไหนก็แล้วแต่
หรือว่าจากสิ่งที่เขาใส่มาให้เราตั้งแต่เด็ก

เราจะไปสร้างสาราปฏิบัติธรรมให้กับวัดที่

นั่นคือสิ่งเราพูดวันสุดท้ายของคืนสิบสามอืม

นอนสักพักคราวนี้พี่ไม่เห็นเป็นคนนะคะ
ได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงมาเดินร้องอยู่ข้างเตียงเรา

เสียงที่คุ้นนะคะแต่ก็ไม่บอกว่า

เราก็ตกใจว่าเขานั่งทำไม

คือนึกถึงแต่บุญคุณพ่อแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วด้วยของที่เรามีอยู่ในตัวก็คือ
มามากำมือตัวเอง

คุณเป็นใครแต่คุณจำไว้เลยว่า

พอรุ่งเช้าคือวันที่สิบสี่

มาเดินร้องไห้วนเตียงหนูกลับไปกลับมาเลย
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เราได้ยินเสียง

เขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นปีนขึ้นเตียงเรา

พอพอเขาลุกขึ้นนั่ง

บอกผู้หญิงคนนั้นวิ่งออกจากห้องไป

บอกว่าวันนี้คุณหมอขอตรวจเลือดอีกครั้งนะคะ
ถ้าค่าเม็ดเลือดเรายังต่ำ

ก็โอเคค่ะก็เจาะเลือดเจาะอะไรเสร็จ

คุณหมอสั่งงดน้ำงดอาหารอย่างเด็ดขาด
มันก็มีเพียบ้างแล้วคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวหมอจะสั่งข้าวต้มให้ลองทานนะ
ถ้าคุณทานข้าวต้มนี้ได้แล้วก็ผลเลือดดี

สุดท้ายก็ทานข้าวต้มนั้นได้แต่ก็ไม่หมดเพราะว่าเราไม่ได้ทานนาน
แล้วก็ผลเลือดปกติก็เลยได้ทำเรื่องได้กลับบ้าน
ก่อนที่จะกลับเราก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า
เราจะกลับมาเพื่อที่จะเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนฟัง
แล้วก็อยู่ไม่นานก็น้องวีวี่ก็ติดต่อไป
เนี่ยเหมือนเอาเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังกันมาตั้งแต่สมัยเราเด็ก

เรื่องของผมเรียกเขาเหล่านี้ว่ายมทูตก็แล้วกัน
ที่มีหลายคนมักจะเห็น
ก่อนที่คนคนหนึ่งจะมีการเสียชีวิตไป
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นนะครับแต่มีบางคนเห็นก็เห็นในลักษณะที่แตกต่างกันไป
ลักษณะเนี้ยที่พี่ปลาเห็นเนี่ยเหมือนกับว่าสาม
ท่านนี้เขาพยายามที่จะมาเอาดวงวิญญาณคนที่หมดอายุไขในโรงพยาบาลแห่งนั้น

ที่พี่ปลาเห็นว่าเหมือนเขาโดนพันธนาการทางมือ

แม้กระทั่งอีกวันหนึ่งก็จะเป็นคุณยายคนนั้นน่ะ
ที่ดูเหมือนว่าเฮ้ยมันคล้องจองกับสิ่งที่พี่ปลาเห็น
ทีนี้เนี่ยผู้หญิงคนที่พยายามที่จะมาวนเวียนที่เตียงพี่ปลาเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้เขาต้องการเขาต้องการอะไร
คือคือตามที่พี่ได้คุยกับคุณป้าข้างเนี่ยเขาก็มีออกแนวแบบมีเซนต์นิดหน่อยนะคะ

เหมือนมีแม่ชีที่เขานับถือเนี่ยพูดว่า

แล้วสิ่งที่เราเห็นสามคนนี้เหมือนกับต้องเอาวิญญาณสามดวงไปในช่วงที่เขามารับ
อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นเราไหมอันนี้ไม่ทราบ

หรือคำที่เราได้พูดไปว่าเราจะมาเพื่อที่จะเล่าเรื่องนี้
ให้ทุกคนได้ฟังว่ามันมีจริงนะ
แล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่าเราจะสร้างสาราปฏิบัติธรรมให้กับคนอื่น

เหตุนี้หรือเปล่าที่เรายังไม่ถึงชีวิต
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของโลกหลังความตายเราปฏิเสธกันไม่ได้พี่ปลา
คุณผู้ชมครับว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงนะครับ
แต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป
แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้ยินได้ฟังตอนที่เรา ฟังเรื่องผี
หรือว่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเนี่ย
แน่นอนครับตอนที่เรามีชีวิตอยู่
เราตั้งมั่นตั้งต้นอยู่ในความดี
เบียดเบียนใครทำแต่สิ่งดี
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกราะป้องกัน

อย่างเช่นที่คุณป้าคนนั้นเห็นว่าวิญญาณดวงนี้
พยายามที่จะเข้ามาแทรกตัวของพี่ปลา
แต่มันเหมือนถูกบางอย่างผลักออกมา
นั่นเป็นเพราะว่าพี่ปลาคิดดีทำดี
มันก็เลยกลายเป็นเกราะป้องกัน

เรื่องของการทำบาปเรื่องของการทำไม่ดี
มันเกิดขึ้นได้สูงมาก

ว่าเราจะสกัดกั้นมันได้มากน้อยขนาดไหน
และนี่คือเรื่องราวของพี่ปลา
โอ้โหคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคืน
ที่เราฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย

ยังได้ข้อคิดคติเตือนใจดีด้วย
กับเรื่องของโลกหลังความตายครับ
คืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณพี่ปลามากนะครับ

และแน่นอนครับเราจะกลับมาเจอมาเจอกัน

ในธีมที่เป็นเรื่องเล่าของโรงพยาบาลเหมือนเดิม
ส่วนแขกรับเชิญท่านต่อไปจะเป็นใครนั้น
ต้องติดตามกันครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
แนลไทยรัฐของเราเอาไว้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดในตอนที่เราได้ทำการเปิดรอบพรีเมียร์กัน
ทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงกับสถานีผีดุครับ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนผีไม่หลอกกันแล้วกันนะครับ
วันนี้พวกเราลาไปแล้วสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับขอบคุณพี่ปลาครับ